กลับมาในกรุงเทพกับโซโลแกนที่ว่าชีวิตดีที่ลงตัว

ผู้หญิงคนนี้เขาข้ามถนนไปรอรถเมย์ที่ป้ายรถเมย์
จู่ผู้ชายจากไหนก็ไม่รู้น่าจะเป็นคนเร่ร่อน

วิ่งหนีตายไปถ่ายคลิปไปมาให้ดูแบบนี้

อยู่ก็จะมาตีฉัน
ฉันจะมารอรถเมย์มาตีฉันเนี่ยเนี่ย ดูสิดูสิ เนี่ยมันจะมาตีฉันเนี่ย ช่วย
ด้วยค่ะช่วยด้วย

นี่คืออ่อนนุษย์ประเวทกรุงเทพมหานคร
กลางวันแสกนะประมาณสิบโมงคุณผู้ชม
เดินปรีเข้ามาอย่างนี้ฮะ ทำยังไง
ถ้าเราเจอเราจะทำยังไงเนอะ ดิฉันวิ่งเหรอคะ

ไม่รู้เขายังไงเอาไม้จะมาตีกันแบบนี้
สุดท้ายวิ่งหนีรอดอย่างหุดหวิดนะครับ

ป้ายรถเมย์ที่อ่อนนุษย์ประเวทกรุงเทพมหานคร

เขาบอกว่าเขาก็เดินมารอรถเมย์ไปทำงานปกติ
ผู้ชายคนนี้นะฮะก็เป็นชายไม่ได้ร่อนสติ
ไม่สมประกอบนี่แหละฮะเดินปรีเข้ามา
ตอนแรกเนี่ยด่าก่อนด่าเสร็จปุ๊บถมน้ำลายใส่
โควิดกลัวแล้วหนึ่งอันนั้นกลัวแล้วนะ
คือตอนแรกไม่เข้าใจว่าเป็นผู้ชายเล่ร่อนหรือยังไงอะไรอย่างนี้ฮะ

แล้วก็เนี่ยฮะกลับมาด้วยท่อนเหล็กในมือครับ

ไปฟังเสียงเธอหน่อย ฉันก็รอรถเมล์เล่นโทรศัพท์ของฉันไป อยู่ๆเขาก็

แล้วเธอสุดท้ายเธอรอด มานะ เธอ ก็ไม่ได้เครียดหรอกแต่เธอก็ พยายาม ที่จะอัดคลิป เหตุการณ์ลงใน TikTok ให้ ได้ให้ ได้ดูกันแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ นะเออ ประมาณ นั้นนะฮะแต่ว่า เธอ เองก็ไม่ได้ เป็นอะไรแล้วก็ไม่ ได้แจ้ง ความ แล้วผู้ชาย คนนั้นก็ก็เดินหาย ไปแล้วเธอเองก็รอ รถเมล์ ที่จะมาขึ้นรถเมล์ ค่ะฉันเจอคนเร่ร่อนสติไม่ ดี ค่ะ นางเอก เอ็มวีค่ะแล้ว ก็ฉันก็ยืนห่างๆ ค่ะไม่ได้ไป นั่งตรงนั้นฉันก็รอรถเมล์เรื่องโทรศัพท์ของฉันไป อยู่ๆ เขาก็ มาโผล่ ค่ะรีบไปทำงานก็ เหมือนเตือน กันแหละใครจะมาแถวนี้ต้องระวังกันหน่อย

ก็เอาไปเตือนคนในโซเชียลกันในสังคมครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวอ่อนนุษย์ประเวท

เสียงเธอเล่าเหมือนสนุกแต่เจอแบบนี้ไม่สนุก ไม่สนุก